เรื่องของสารวัตรแย้เราก็ตามให้เหมือนกันนะคะ
สารวัตรแย้ก็เริ่มต้นจากกล่องพัสดุหกกล่องค่ะ
ส่งจากปรายศนีย์สตึกบุรีรำนะคะใช่ครับหกกล่องก็ไปกระบี่สองกล่อง
ขอนแก่นกล่องหนึ่งระนองกล่องหนึ่งนครศรีธรรมราชกล่องหนึ่ง
และที่นครสวรรค์กล่องหนึ่งที่นครสวรรค์เนี่ยไปที่บ้านของสารวัตรแย้
พันธุ์ตำรวจโทพิเชษเสาแบนเป็นที่อยู่ตามบัตรประชาชน
แล้วคุณแม่มาเซ็นรับ แล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปขอตรวจค้น ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ยึดยาเสพติดของกลางเอาไว้สอบปากคำคุณแม่ของสารวัตรแย้เพิ่มเติม
ทีนี้ค่ะกล่องพัสดุอื่นอีกห้ากล่องก็มียาเสพติดเหมือนกัน
และเจ้าหน้าที่ขยายผลไปที่จุดหมายปลายทางที่เขารับกล่องพัสดุมียาเสพติดเอาไว้
เขายอมรับว่าเขาสั่งยาเสพติดมาจริงจริง แต่กรณีสารวัตรแย้
สารวัตรแย้บอกว่าเขาไม่เกี่ยวเขาไม่รู้เรื่องเขาโดนกลั่นแกล้ง
ก็เลยต้องขยายผลต่อ ก็ต้องตรวจสอบคนส่ง
ชื่อคนส่งเนี่ยใช้ชื่อว่าพนมทวนแทร่หวาง แต่ตำรวจจับได้แล้วคนส่งคนนี้ ครับ
เขาไม่ได้ชื่อพนมทวนแทร่หวางเขาชื่ออนุสักมิ่งเมือง
เขาบอกว่าเขาถูกจ้างให้ไปส่งอีกทีนึงทำเป็นครั้งแรก
และไม่รู้ว่าในกล่องเป็นยาเสพติดเขาก็มีบัตรประชาชนของคนอื่นเต็มไปหมดเลย
แล้วก็มียาเสพติดอยู่ที่ตัวด้วยนะคะและนายอนุสักคนนี้ซัดทอดไปว่า
คนที่จ้างเขาชื่อว่านายใบเล่อืมตำรวจก็เลยตรวจสอบพบว่านายใบเล่
มีตัวตนจริงจริงและเปิดเผยภาพให้ดูแบบนี้ค่ะนายใบเล่ชื่อว่านายสัญญาสาลางาม
หรือโอ๊ตหรือใบเล่อายุยี่สิบแปดเป็นชาวตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองนครสวรรค์
เป็นคนที่นายอนุสักซัดทอดว่าเป็นคนว่าจ้างให้ส่งกล่องพัสดุที่มียาเสพติดทั้งหกกล่องไปจริง
ทีนี้ตัวใบเล่เนี่ยเป็นคนที่สนิทกับสารวัตรแย้มาก่อน
สนิทยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังเพิ่มเติมแต่ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เหมือนภาพยนตร์คุณผู้ชม
แต่ไล่เรียงเรื่องของใบเล่ก่อนนะ สารวัตรแย้คือนี่นะฮะเสื้อสีชมพูนี่นะ ขวาขวามือคือใบเล่นะคะ
อันนี้คือวันที่สารวัตรแย้มาให้ข้อมูลกับตำรวจ ใช่ค่ะ
คือใบเล่ตอนนี้ที่เราต้องให้ดูหน้าเพราะว่าเจ้าหน้าที่ปปศตั้งรางวัลนำจับนะคะ
ถ้าใครแจ้งเบาะแสนำมาซึ่งการจับกลุ่มใบเล่คนนี้ได้สามหมื่นบาทนะคะ ครับ
วันนี้มีการประชุมร่วมกันค่ะของทีมสืบสวนกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามยาเสพติดหรือปปศ.
ทีมสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์ สามชั่วโมงค่ะที่เขาคุยกัน
คดีนี้เชื่อมโยงหลายพื้นที่ก็เลยต้องรวบรวมข้อมูล
การสืบสวนวางแนวทางการทำงานเพื่อขยายผล
เครือข่ายยาเสพติดของใบเล่เนี่ยค่ะเป็นเครือข่ายใหญ่
อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
ใบเล่เป็นคนในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์
เคยถูกจับคดียาเสพติดที่อำเภอคิรีมาศจังหวัดสุโขทัย
แต่ช่วงหลังขยายเครือข่ายค่ะ ครับ เขาใช้วิธีการส่งพัสดุทางปรายศนีย์เป็นหลัก
ใช้ที่อยู่ปัจจุบันของตัวเองเป็นศูนย์กลาง ส่งพัสดุบรรจุยาเสพติดชุดใหญ่ไปในสี่จังหวัด
เชียงใหม่ บุรีรำชุมพรเชียงรายเพื่อให้จุดที่ส่งไปเนี่ย
ก็ไปกระจายสินค้าที่อยู่ในกล่องพัสดุอีกทอดหนึ่ง แล้วในกล่องจะมีบัตรประชาชนที่เป็นเครือข่ายใส่เอาไว้ด้วย
เหนือจากยาเสพติดมีบัตรประชาชนด้วยค่ะอ่าแล้วก็มีรายชื่อที่ติดอยู่ในกล่องพัสดุ
เพื่อจัดส่งไปยังที่หมายปลายทางต่างต่างแบบนี้ ก็เหมือนที่นายอนุสักได้มา
ก็เหมือนที่บุรีรำที่อนุสักได้มาส่งไปหกกล่องเนี่ยค่ะ
ว่ามีกระบวนการใช้โทรศัพท์เข้าไปเกี่ยวข้องไหม
มีเรื่องธุรกรรมการเงินบัญชีเข้าไปเกี่ยวข้องไหม

รองเลขาธิการปปศนายวิชัยชัยมงคลบอกแบบนี้นะคะ
ว่าจากการสืบข้อมูลในเครือข่ายของปปศทั้งหมดสี่จุดที่ว่านี้ค่ะ
มีหนึ่งในเครือข่ายอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์

แต่ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานก่อน
แล้วก็จะเร่งสืบสวนธุรกรรมทางการเงิน
โปรไฟล์ทางโซเชียลมีเดียต่าง
หลักฐานทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับใบเล่คนนี้นะคะ
และย้ำอีกทีว่าใบเล่คนนี้ปปศตั้งรางวัลนำจับนะคะ
บาทใครพบเห็นแจ้งเบาะแสไปได้ที่สายด่วน
ทุกอย่างที่แจ้งเบาะแสไปจะเป็นความลับ
และอย่างที่บอกว่าใบเล่เขาสนิทกับสารวัตรแย้นะคะ
แล้วเรื่องราวมันเหมือนในหนังเลยคุณผู้ชม

เขาโตมาในอำเภอเมืองนครสวรรค์ด้วยกัน

เติบโตมาด้วยกันนับถือกันเป็นพี่เป็นน้องอืม
แต่เดินทางกันคนละสาย

ใบเล่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

สารวัตรแย้ไปอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
แล้วก็ทำงานด้านปรับปรามยาเสพติด
แล้วไปจับกลุ่มเครือข่ายรายย่อยในจังหวัดกำแพงเพชร

ใช่ค่ะก่อนหน้านี้อยู่ปรับรามยาเสพติดค่ะ

ไปถึงตัวการใหญ่ในอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย
จับกลุ่มผู้ต้องหาได้แปดคน
แล้วยังไงรู้ไหมไอ้แปดคนนี้
มันเป็นเครือข่ายของใบเล่เพื่อนเก่าสมัยเด็ก

แล้วก็นำไปสู่การออกหมายจับ

ทำให้แตกหักกัน
ระหว่างเพื่อนเคยรักเคยสนิทกัน
แล้วอาจจะนำมาสู่การล้างแค้น
และอาจจะนำมาสู่การกลั่นแกล้งในครั้งนี้

ก็นายก็มาจับพักพวกแก๊งยาเสพติดของเรา
เราก็เลยให้พวกเนี่ยส่งไปให้นายสักกล่องหนึ่ง

พลตำรวจรีพรชัยเจริญวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
บอกว่าจากการไปตรวจสอบกลุ่มของนายใบเล่นะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นกลุ่มพ่อค้ายาเสพติด
ก็เป็นระดับกลางนะ

ใช้ช่องทางในการส่งพัสดุ

คือตำรวจบอกว่าคงอยากจะแบบ

ปัจจุบันกลุ่มนักค้ายาเสพติด
ตำรวจบอกว่าเลือกช่องทางนี้นะฮะ
เพราะว่ามันสามารถซุกซ่อนยาเสพติด

อย่างเช่นใส่ไว้ในกระปุกครีมเนี่ย

ซึ่งมันยากในการที่จะตรวจสอบ
ดังนั้นขณะนี้จึงได้กำชับแล้วก็เน้น
ในการบูรณาการร่วมกับทุกฝ่ายนะครับ
ในการตรวจเข้มและตรวจสอบ

จะต้องเข้ามาในการช่วยตรวจสอบกล่องพัสดุ
และจะต้องให้แสดงตัวตนของผู้ส่ง
ต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชน

อะไรพวกนี้ต้องถูกต้องนะครับ
ระบุรายละเอียดที่ชัดเจนนะ

น่าจะเป็นเครือข่ายเดียวกับ
แก๊งยาเสพติดแก๊งมันทุกเม็ด
หรือแก๊งเทพบุตรโซโลหรือไม่
นี่ตำรวจเขาเริ่มที่จะต่อจิ๊กซอ
รองผู้บัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติดบอกว่า

ผลตรวจสอบเส้นทางทางการเงิน
การใช้พูดคุยโทรศัพท์

จะเป็นเครือข่ายเชื่อมโยงกันหรือไม่
ซึ่งแนวโน้มอาจจะเป็นไปได้

เป็นเจ้าพ่อยาเสพติดซึ่งมีเครือข่ายอยู่ทางภาคเหนืออยู่ที่จังหวัดพิจิตรแล้วกระจายยาเสพติดในภาคเหนือไปยัง
นครสวรรค์กำแพงเพชรสุโขทัยพิษนุโลกรวมทั้งที่พิจิตรด้วยซึ่งนายใบเล่ก็มีเครือข่ายอยู่ทางนี้นี่แหละ
ตอนนั้นที่ไล่จับเทพบุตรโซโลอะแล้วมีคนหนึ่งออกมาเนี่ยคลุมไอ้โม่งคลุมแว่นบอกผมเนี่ยแหละเทพบุตรโซโลอะไรเนี่ย
ใช่ไหม ลักษณะมันคล้ายกันแค่แบ่งพื้นที่กัน ใช่ แล้วนายใบเล่ก็มีสถานะเป็นแก๊งค้ายาเสพติด
เพราะฉะนั้นถ้าเอาเทพบุตรโซโลเป็นตัวตั้งปีกซ้ายแก๊งมันทุกเม็ด
กระจายภาคอีสาน ปีกขวาแก๊งใบเล่ กระจายภาคเหนือ
ตำรวจบอกว่าอาจจะเชื่อมโยงกันแบบนี้ก็ได้ ค่ะ
ว่า เส้นทางหรือพฤติการหรือกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะครับ
ในการที่มีการจับกุมไปแล้วเนี่ย เอ่อซึ่งหลักฐานหรือพยาน เอ่
ที่มีอยู่เนี่ยนะครับว่ามันไปเชื่อมโยงกับคดีที่เรามีการจับกลุ่มไปแล้ว
หรือมีการ อยู่ระหว่างที่จะขยายผลเนี่ยหรือไม่อย่างไรครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการทำงานอยู่ครับ กลุ่มของพฤติการในการที่เป็นคดีอยู่ในขณะนี้นะครับ
เป็น กลุ่มถือว่าเป็นรายระดับระดับกลางนะไม่ใช่ระดับใหญ่นะครับ
เพียงแต่ว่า ใช้ช่องทางในการส่งพัสดุเนี่ยนะครับ
สามารถกระจายยาได้รวดเร็วนะครับในแต่ละพื้นที่
แต่การส่งพัสดุเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่ามีปริมาณที่ค่อนข้างมากนะครับ
เพราะว่า เป็นความสะดวกแล้วก็ส่งหาไปที่ผู้ซื้อเนี่ยได้โดยเร็วนะครับ
เพราะฉะนั้นการดำเนินการตรงนี้ทางภาครัฐเองเนี่ย
เราก็กำหนดมาตรการ ไม่ว่าจะเป็นทางไปรษณีย์ไทย
หรือประกาศสำนักนายก ของกรมนเนี่ยที่ที่ออกมาเนี่ย
ก็กำหนดชัดเจนว่าให้ผู้มีหน้าที่เนี่ย
จะต้องทำการตรวจสอบหรือสอดส่อง หรือว่า เอ่อ
พิจารณาถึงตัวของกลุ่มที่มาส่งเนี่ยนะครับ อย่างเช่น
การกรอกข้อมูลนะครับหรือการที่ต้องมีบัตร
ประชาชนตัวจริง ต้องระบุรายละเอียดต่างๆนะครับ
ให้ชัดเจน คือถ้าฟังจากตำรวจแบบนี้นะ
ไอ้สิ่งที่เราคิดว่าโอ้โหมันกล้านะ
ส่งยาเสพติดทางพัสดุปรายศนีย์เนี่ยในมุมของไอ้แก๊งยาเสพติดคือ
นี่แหละมันหมกง่ายฝังง่ายหาของอะไรก็ได้ยัดใส่เข้าไป
ส่งปรายศนีย์หรือว่าจะเอกชนหรือว่าจะของรัฐก็แล้วแต่
เขามารับปุ๊บส่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บถึงบ้านแล้วแล้วมันไวด้วยอ่าอืม
นี่แหละฮะค่ะทีนี้คำถามเรื่องอ้าวแล้วถ้าอย่างเงี้
การเข้าไปจับกลุ่มของตำรวจเนี่ย ขั้นตอนอะไรยังไงกันแน่
ทางตำรวจชี้แจงแบบนี้นะครับการที่ถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับขั้นตอน
การจับยาเสพติดที่ถูกส่งแล้วก็มีผู้รับที่เป็นพัสดุปลายทาง
ปรายศนีย์นะครับ รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่า
หากตำรวจพบการกระทำความผิดหรือมีผู้แจ้งเบาะแสมา
ตำรวจก็จะไปสืบสวนก่อนแล้วหาพยานหลักฐานจนชัดเจนนะครับ
มีหลักฐานชัดเจนอย่างเช่นมีภาพถ่ายมีการกระทำความผิดที่ชัดเจน
โดยมั่นใจว่าจะมีการรับหรือส่งยาเสพติดมายังพื้นที่ตรงนั้น
ก็จะเข้าไปจับกลุ่ม โดยจะมีชุดจับกลุ่มที่เป็นชุดที่ทำงานร่วมกัน
มีขั้นตอนทุกอย่างชัดเจน ไม่สามารถที่จะทำแบบที่ว่า
อยู่ก็มีคนโทรไปแจ้ง พี่ครับจะมีส่งยาเสพติดตรงนี้มาจับได้เลยนะครับ
แล้วก็จะไปบุกจับอย่างนี้ตำรวจบอกจะไม่
ต้องสืบสวนจนชัดเจนก่อนเขาถึงจะไปวางแผนในการที่จะติดตามแล้วก็จับกลุ่ม
ค่ะทีนี้ก็เลยฝากเตือนประชาชนมาค่ะว่ามีพัสดุมาส่งที่บ้านแล้วไม่แน่ใจ
ว่าสั่งมาหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าเป็นของตัวเองหรือเปล่า เออ ครับ
ไม่แน่ใจว่าคนในบ้านส่งมาหรือเปล่าปฏิเสธไว้ก่อนอืม
ปฏิเสธไว้ก่อนนะคะแต่ถ้าที่กล่องพัสดุชื่อผู้รับ
เป็นชื่อญาติของตัวเองหรือว่าเป็นชื่อตัวเองเนี่ยก็ให้ถามคนส่งให้ชัดเจนก่อนค่ะ
ไปหาพยานมารับรู้ค่ะเพื่อจะได้เป็นตัวช่วยในการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ถ้าหากว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นน่ะนะคะ ครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ย เจ้าพนักงานโดยเฉพาะฝ่ายสืบสวนเนี่ยนะครับ
ถ้ามี งานด้านการข่าวหรืองานที่เกิดจากการสืบสวนเนี่ย
พบเบาะแสหรือร่องรอยว่ามีการกระทำความผิดนะครับ
จะพบโดยเจ้าที่เพียงหนึ่งคนหรือหลายคนก็ตามเนี่ย
มันจะต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้นนะครับ
มีมีหลักฐานหรือมีภาพถ่ายหรือมีรายงานเอกสารที่จะอ้างอิงได้เนี่ย
ต้องนำเข้าในสายงานนั้นก็ต้องพิจารณาตรวจสอบในเบื้องต้นว่า
การข่าวหรือพยานหลักฐานที่มีอยู่เนี่ยมันสามารถที่จะพิสูจน์
หรือว่าตรวจสอบได้หรือไม่ว่ามีการกระทำความผิดจริง
การส่งพัสดุนะครับในตัวผู้รับเนี่ย
โดยปกติก็จะมีการจ่าหน้าซองถึงผู้รับนะฮะ ตามบ้านเลขต่างๆนะครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าพัสดุนั้นเนี่ยไม่ปรากฏรายชื่อของของเราที่เป็น
ผู้รับเนี่ยก็คงจะต้องต้องปฏิเสธการรับนะครับปฏิเสธการรับ
แต่ถ้าเป็นเป็นญาติหรือเป็นเครือญาติเนี่ย ก็ต้องพยายามติดต่อนะครับว่า
พัสดุนี้มีปรากฏชื่อนี้เป็นที่มาที่ไปอย่างไร
หรือว่าอาจจะต้องหาพยานนะครับ ที่มากกว่าหนึ่งคน
ได้เข้ามารับรู้หรือเห็นเหตุการณ์นะครับเพื่อเพื่อ เอ่อ
เป็น แนวในการที่เราอาจจะต้องทำการถูกสอบสวนได้
ทีนี้ค่ะส่วนคำถามที่ว่าแล้วผู้ค้ายาเสพติดเนี่ย
ส่งยาเสพติดทางปรายศนีย์เยอะไหมอืมตอบเลยว่าเยอะครับ
เยอะที่สุดกว่ารูปแบบอื่นอื่นด้วยนะคะตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
เพราะว่าสถิติการจับกลุ่มการส่งยาเสพติดผ่านปรายศนีย์ไม่ว่าจะเป็นยาบ้า
ยาไอซ์เคตามีน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว ครับ
ถึงเดือนพฤษภาคมปีนี้ทางกองบัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติด
จับได้มากกว่าห้าสิบคดีถือว่ามีปริมาณมากกว่าการส่งยาเสพติด
ในรูปแบบอื่นหมายความว่าส่งทางปรายศนีย์มากที่สุดอะ
ครับ คือมันก็ต้องมีคำถามไปถึงปรายศนีย์ใช่ไหม
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าผู้ส่งกับผู้รับเขาไม่อยากให้แกะกล่องอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะบรรจุลงในกล่องตรงนี้มันต้องมีการตรวจหรือต้องมีเครื่องสแกน
ใช่ต้องเหมือนเวลาเดินทางไปต่างประเทศมีเครื่องสแกนว่าเออเห็นว่าข้างในเป็นอะไร
ไม่รู้งบมันจะเยอะมากมายอะไรขนาดไหน ใช่แต่เพื่อความปลอดภัยไงใช่ไหม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าถึงเวลาที่ชาวบ้านเขาอยากหาพยานก็ต้องให้โอกาสเขาหน่อยนะฮะ ใช่ค่ะ
บางคนไม่มีสิทธิ์แม้จะไปตามใครมาช่วยแกะดูเลยนะครับ